วันนี้ไม่ได้ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

นั่นก็คือเรื่องของการเตรียมรับตัวเสียอ้วน

วันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีความคืบหน้า
กระบวนการขั้นตอนที่กัมพูชา
ทางการเขาต้องทำอะไรอยู่นั้นนะครับ
ก็มีคำชี้แจงออกมามีข้อมูลเปิดเผยออกมา
กว่าที่จะมาถึงบ้านเราได้เมื่อไหร่อย่างไร

เมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ชุดสืบสวนปราบปรามตมสะแก้วเข้าตรวจความเรียบร้อย
เพื่อการเตรียมรับตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาในคดีสำคัญในบ้านเรา
นั่นก็คือคดีฆ่าน้องฟอสและน้องสปาย
ลานจอดรถเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
หลังจากที่เสียอ้วนหลบหนีไปประเทศกัมพูชา
และก็ถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาควบคุมตัวไว้แล้วนะครับ
ก่อนที่จะหลบหนีไปประเทศเวียดนาม
ซึ่งเจ้าหน้าที่กัมพูชาจะนำตัวมาส่งผลักดันกลับประเทศไทย

สำหรับการรับตัวเสียอ้วนตามแผนการในการรักษาความปลอดภัยนั้นนะครับ
ก็จะผ่านขั้นตอนดังต่อไปนี้
คือเมื่อวานนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกเบนจพลรอดสวาสตร์
ผู้กำกับการตมจังหวัดสะแก้ว
นำกำลังไปตรวจความพร้อมในการวางกำลังไว้เรียบร้อยแล้วนะ

ทุกขั้นตอนในการรับตัวเสียอ้วนจากด่านตมปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
แล้วก็เมื่อวานนะครับก็มีทางด้านกัมพูชาคือ
พลตรีเอกโฉมพอรองหัวหน้าด่านตมปลอยเป็ดนะครับ
พร้อมคณะมหาบรือกับทางด้านของตัวแทนไทย
และบอกว่าตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องเอกสารนำตัว

คาดว่าจะเสร็จในวันนี้วันนี้นะ

จากนั้นเสียอ้วนจะถูกส่งตัวมาที่ด่านตมปลอยเป็ดนะครับ

คณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่เป็นทีมเฉพาะกิจเจรตำรวจแห่งชาติ
จะมารับตัวเสียอ้วนเดินทางโดยรถยนต์

มาตามเส้นทางถนนสุวรรณสอน

แล้วไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มาจอดรออยู่ที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ภายในกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง
ตำบลบ้านใหม่น้องไซอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วครับ
จากนั้นจึงนำตัวเสียอ้วน
เฮลิคอปเตอร์บินเข้ากรุงเทพมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้แถลงข่าวทันที
นี่คือเส้นทางในการรับตัวเสียอ้วนมาจากกัมพูชา
ผ่านด่านปลอยเป็ดสะแก้วแล้วเข้ากรุงเทพทันทีนะครับ
แล้วก็เป็นความคืบหน้าที่ไทยได้มีการประสานงานกับทางการกัมพูชานะครับ

ก็คือการนำเรื่องเอกสารการนำตัวเสียอ้วน

ที่จะได้รับมาจากกัมพูชาในวันนี้นะครับ